อ่าส่วนเรื่องนี้ก็ตามต่อเช่นเดียวกัน
กรณีซูชิดารุมะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ย
ตำรวจนำหมายสารไปค้นบ้านของ ซี อี โอ ดารุมะค่ะนะคะ
ก็ไม่เจอหรอกค่ะเจอแม่บ้าน ก็แสดงหมายสารแล้วก็ไป อืม
ค้นนะคะก็นำทรัพย์สินหลายอย่างยึดมาไว้นะคะ
ไปดูภาพที่วันนี้ตำรวจปคมไปที่บ้านของนายบอนนี่ดารุมะนะคะ
รถปอเช่เลขทะเบียนสวยก็ถูกยกขึ้นรถสไลด์
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
นอกจากรถคันนี้ก็มีตู้เซฟนะคะใบใหญ่
ซึ่งคาดว่าข้างในเนี่ยมีเอกสารและหลักฐานสำคัญในการประกอบธุรกิจดารุมะซูชิ
ก็ต้องถูกอายัดไปสอบสวนเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงสายวันนี้นะคะกองกำกับการหนึ่งปคบ.
เข้า ตรวจค้นนะคะบ้านของนายบอนนี่ดารุมะหรือนายเมธาชลิงสุขนะคะ
ที่เขตประเวทซอยเสราวิลล่าสองเสรีวิลล่าสองนะคะ
ก็เจอแม่บ้านนะคะแล้วก็แจ้งหมายสารให้ผู้ดูแลบ้านเข้าใจ
แล้วก็ขอเข้าไปข้างในซึ่งก็ไม่ได้รับอนุญาต
ผู้สื่อข่าวไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้นำกระเป๋าของแกรปบรรจุอุปกรณ์ไว้สำหรับเก็บหลักฐานภายในบ้าน
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีค่ะบรรยากาศที่บ้านวันนี้เนี่ย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในช่องขวามือค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ
แล้วก็มีพบรถจอดอยู่สามคันมีปอเช่รถกระบะ
ปอเช่หนึ่งรถกระบะสองก็ใช้เวลาตรวจค้นกว่าสองชั่วโมง
แล้วก็ยึดทรัพย์สินไปหลายรายการล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มอบหมายให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบตรและผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ
กำกับดูแลคดีนี้นะคะแฟรนไชส์ดารุมะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ
แล้วก็แจ้งไปยังพนักงานสอบสวนทุกหน่วยงานสังกัดนครบาลตำรวจภูธรภาคตำรวจไซเบอร์
ซึ่งได้รับแจ้งจากผู้เสียหายทำให้การสอบสวนและรวบรวมหลักฐานหลังเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมด
รวบรวมเอาไว้ที่กองบังคับการปคบตรงนี้ก็จะเป็นแม่งานและเป็นหน่วยงานกลางในการทำคดีนะคะ
การสอบสวนคดีนี้ต้องเสร็จสิ้นไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเพื่อให้ทันระยะเวลาฝากขังผู้ต้องหาค่ะ